คนที่แบบเชื่อเรื่องของการขอโชคขอลาบแล้วพอได้โชคได้ลาบเราก็ต้องไปแก้บนถูกไหม
วันนี้ก็เลยรวบรวมวิธีการแก้บนมาให้ดูกันว่าเขามีไอเดียแก้บนแบบไหนกันบ้าง

วันแห่งความหวังผ่านไปบางคนรองวดหน้าต่อ
ขณะที่บางคนก็สมหวังหาของมาแก้บน
แต่แม้จะแก้บนธรรมดาก็กลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่จำ
งานนี้ก็เลยเกิดการแก้บนแบบบันเทิงใจ

ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันค่ะ
แปลกแต่จริงเมื่อแม่ค้าหอบผักมาแก้บนชุดใหญ่

นี่คือการเอาผักมากว่า สามสิบ ถุง รวม ห้าร้อย กิโลกรัม
แถมกะหล่ำปีกองโตอีกสามร้อยกิโลกรัม
จากสวนผักในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ซึ่งแม่ค้าก็นำมาแก้บนถวายกุมารจุกดำ
ที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
โดยผู้ที่มาแก้บนคือนางสาหร่ายชูราศีอายุห้าสิบปี
เขาก็เล่าว่าก่อนหน้านี้ได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ขายของดี
ขายหมดทุกวันเพราะต้องนำเงินมาหมุนเวียน
ซึ่งเขาประสบความสำเร็จทุกครั้ง
มาครั้งนี้ก็เลยลองขอโชคและก็เอ่ยกับกุมารทองจุกดำว่า
หากถูกรางวัลหรือได้เงินมาจะกลับมาแก้บนและนำผักมาแก้บนด้วย
ปรากฏว่าถูกรางวัลที่สี่ค่ะ
ด้วยความที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมรวมถึงขายและรับซื้อผักในตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี
นางสาหร่ายก็เลยนำผักสดมาแก้บนเพราะคิดว่าจะได้นำไปทำกิจกรรมสาธารณกุศล
ให้วัดได้แจกทานทำอาหารให้กับชาวบ้านต่ออีกด้วย
ไปดูกันต่อกับการจ้างลิเกมาแก้บนหลวงพ่อบุญลือ
นี่คือบรรยากาศภายในวัดนิเทศราชประดิษฐ์ที่มีคณะลิเกพรเทพพรทวี
มาแสดงแก้บนหลวงพ่อบุญลือ อดีตเจ้าอาวาสรวมทั้งรำแก้บนไอ้ไข่ด้วยค่ะ
นายวิสูตรวงอาชาพิวัฒน์เจ้าของสวนกล้วยหอม ซึ่งเป็นเจ้าภาพงานนี้ก็เล่าให้เราฟังว่า
ก่อนหน้านี้คุณแม่มีอาการป่วยหนักจนถึงขั้นหมดสติและหยุดหายใจ
เขาจึงมาบนบานขอให้แม่หายดีและกลับมามีสุขภาพแข็งแรง
หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าแม่ก็ฟื้นขึ้นมาและก็มีสุขภาพแข็งแรงราวกับปาฏิหาริย์ค่ะ
จึงรีบมาแก้บนในครั้งนี้นำลิเกมารำถวายพร้อมกับจุดประทัดแก้บนอีก ห้าหมื่น นัดอีกด้วย
ไปต่อกับการแก้บนแบบประชันกันลั่นลานวัด เมื่อมีหนังกลางแปลง สี่สิบสาม จอมาแก้บน
มากันที่วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
กับการนำหนังกลางแปลงมาแก้บนหลวงปู่ทิมพระเกจิดังจังหวัดระยอง
และอดีตเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ค่ะ
ซึ่งที่เห็นตั้งเรียงลายกันรอบลานวัดก็คือหนังกลางแปลงรวมทั้งหมด สี่สิบสาม จอ
ซึ่งบรรดากลุ่มอนุลักษ์หนังกลางแปลงภาคตะวันออก
ก็ได้ขนมาตั้งกลางจอฉายกันเต็มลานวัด
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้ชาวบ้านในชุมชนเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ซึ่งหนังแต่ละจอก็จะมีการนำระบบเครื่องเสียงแสงสีไฟ
ติดตั้งหน้าจอเปิดแข่งขันกันแบบดังกระหึ่มลั่นลานวัด
แหมงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะดูจอไหนดีล่ะค่ะ
เหตุที่ต้องเอาหนังกลางแปลงทั้ง สี่สิบสาม จอมาแก้บนแบบนี้
ก็เพราะว่าเมื่อกลางปีที่แล้วได้มากราบไหว้สักการะรูปปั้นขี้พึ่งของหลวงปู่ทิม
แล้วก็บนบานให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง
ซึ่งหลังจากบนบานไปแล้วกิจการก็ดีขึ้นเรื่อยสมความปรารถนา
ก็เลยกลับมาแก้บนอย่างยิ่งใหญ่แบบนี้นี่แหละค่ะ โอ้โห ฉาย หนังกลางแปลงแบบเรื่องควบของจริง ควบเลยครับหลากหลายสี่สิบสามจอดูกันไปค่ะแล้วแต่จะดูแล้วกัน แล้วก็ไปแล้วแต่ความเชื่อว่าจะ